ผู้ชมครับที่เชียงใหม่เนี่ยมีหัวขโมยคนหนึ่ง

นี่คือชุดชั้นในสีแดง

วิกผมยาวด้วยปีนรั้วจะเข้าไปขโมยของในร้านค้าวัสดุก่อสร้าง

นี่กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้

นี่เห็นไหมฮะโอ้โหแล้วประตูรั้วอย่างนี้ไม่ใช่ว่าปีนง่ายนะ

ไม่รู้จะปลอมตัวกะว่าจะให้คนคิดว่าเป็นผู้หญิงหรือยังไง
เมื่อกี้คือปีนยังข้ามไปไม่ได้ล่วงลงมาเหรอคะ?
คือประตูรั้วเหล็กอย่างนี้เนี่ยมันมันไม่ได้แข็งแบบว่าเป็นเหล็กที่ว่ามั่นคงแล้วจะปีนง่าย

คือไม่รู้ว่าใส่วิกหรือผมยาวหรืออะไรยังไง
ค่อยตามไปนะฮะแต่ว่านี่เป็นร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างที่อำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
นี่ฮะผู้ชายคนนี้นะ ใส่วิกผมยาวแต่งตัวให้เหมือนกับผู้หญิง
เป็นทรงยาวยาวสีแดงแบบผู้หญิงด้วยนะค่ะปีนเข้าไปเนี่ยตรงนั้นเป็นโกดังเก็บของนะฮะ
รั้วของโกดังเก็บของ จากนั้นก็พยายามเปิดประตูเปิดหน้าต่าง แล้วก็เดินวนดูรอบ
ร้านจุดเกิดเหตุ แล้วก็หาทางขึ้นไปถึงชั้นสองของร้านนะครับ อ๋อปีนเข้าร้าน
นี่เห็นไหมฮะ จะเปิดตรงนี้ นี่หาทางดูว่าจะเข้าตรงไหนดี สุดท้ายเนี่ย
ขึ้นไปถึงชั้นสองของร้านนะฮะ อืมนี่เดินวนไปก็วนมาอยู่พักหนึ่งเหมือนกันนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบแปดนาฬิกากว่าๆนะครับ ในกล้องวงจรปิดเขาเขียนวันที่เท่าไหร่เนี่ย ค่ะ สิบสองค่ะ
วันที่ อ๋อวันที่สิบธันวาไหม เอ๊ะหรือสิบสองตุลา อ่าวันที่สิบวันที่สิบธันวาวันที่สิบเดือนสิบสอง สิบแปดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีเนี่ยเห็นไหมฮะ นี่
เดินวนอีกรอบนึง เพื่อ หาทางออกจากร้าน

ใช่ นี่กำลังเดินหาทาง
แล้วคนร้ายเนี่ยคือไม่สามารถเข้าไปในตัวโกดังได้นะครับ
ก็ปีนออกตอนสิบแปดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที

นี่ตอนปีนออกนะครับท่านผู้ชมครับ
คือโยน กระเป๋าสตางค์ที่ถืออยู่เนี่ยข้ามรั้วมาก่อน

นี่ตอนที่ปีนยังถืออยู่นี่แล้วโยนโยนกระเป๋าแล้วก็ปีนออกมานะครับ
ก่อนจะเก็บกระเป๋าแล้วก็เดินออกไป

เกิดรั้วพังคลื่นล่วงลงมานี่
มีหักอะค่ะขาเขอแขนเขินเนี่ย
ว่าแต่ขาแต่แขนเลยผมว่าคอจะหักเอานะเนี่ย

พอลงมาก็เก็บกระเป๋าสตางค์แล้วก็เดินออกไปนะครับ
ตอนนี้สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีนะ
นี่เข้าสี่สิบสองนาทีกว่าแล้วค่ะ
นี่มิดเนี่ยล้มลงมาหน่อยนึงนะฮะ

จะมีกล้องวงจรปิดอีกมุมนึง
เห็นคนร้ายสิบแปดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที
เดินถือถุงบางอย่างอยู่ในมือ
ข้ามถนนแล้วก็เดินหายไป

ตอนที่ไปปีนรั้วเขาเนี่ยไม่มีถุงนะ
นี่ไม่รู้ไปเอาถุงมาจากไหนอะไรยังไงนะครับ
เท่ากับว่าที่ไปอยู่ในร้านวัสดุก่อสร้างที่อำเภอสรพีจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
ไปอยู่ในนั้นเนี่ยนานถึงสามสิบนาที

ไปที่ร้านวัสดุก่อสร้างแห่งนี้นะครับ
อยู่ในตำบลยางเนิ้งอำเภอสารพี
จังหวัดเชียงใหม่นะฮะ ซึ่งทางเจ้าของร้านก็เอาคลิปเนี่ยมาโพสต์ไว้เตือนภัยด้วยนะฮะ
ได้คุยกับทางคุณบีนะครับที่เป็นเจ้าของร้าน
อยู่ที่ซอยสถานีรถไฟสิบหกนะฮะอยู่ตรงข้ามกับร้านวัสดุก่อสร้าง
จุดที่คนร้ายปีนเข้าไปเนี่ยประตูเหล็กนี่มันสูงถึงสองเมตรนะครับ
ที่ปีนขึ้นไปเนี่ยตามภาพในกล้องวงจรปิด
โดยก่อนจะก่อเหตุปีนรั้ว มานั่งอยู่ที่กองอิดข้างร้านก่อนด้วยนะฮะ
นี่กองอิดตรงนี้นะครับ พอสบโอกาสเห็นว่าไม่มีใครอยู่แล้วเนี่ย
ก็ปีนเข้าไป พอเข้าไปภายในแล้วก็เป็นอย่างในภาพในกล้องวงจรปิดนะครับ
คนร้ายพยายามหาทางงัดประตูงัดหน้าต่างแต่ว่าเข้าไม่ได้นะฮะ
คือคงตั้งใจว่าจะเดินขึ้นไปบนด้านในซึ่งข้างในจะมีชั้นสองอีกนะครับ
แต่เข้าไม่ได้นะฮะ ก็เดินวนพยายามจะดูทรัพย์สินของมีค่าต่าง
แต่ไม่ได้อะไรก็เลยปีนกลับออกไป คุณบีบอกว่าแปลกใจที่คนร้ายเนี่ย
ทำไมไม่ปีนเข้าไปในร้าน นะแต่กลับเข้ามาฝั่งที่เป็นโกดัง
วันเกิดเหตุเป็นวันเสาร์สิบธันวาคม มีถนนคนเดินสารพีด้วย
ผู้คนแล้วก็รถก็พลุกพลาดมากแต่ตอนนั้นคนในบ้านเนี่ย
ไม่มีใครรู้ตัวเลยจนกระทั่งเช้าวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ด
มีอาของคุณบีที่เป็นเจ้าของร้านซึ่งอายุเจ็ดสิบปีแล้วนะครับ
อาศัยอยู่ที่บ้านนี่แหละ สังเกตเห็นรอยงัดที่ประตูหน้าต่าง
ก็เลยมาไล่กล้องวงจรปิดดูกันแล้วก็เห็นอย่างที่เราได้ชมเนี่ยแหละฮะ ค่ะ เข้าหกโมงเย็นก็ที่สำคัญคือมันมีถนนคนเดินด้วยไงคนเยอะมาก

ปกติเยอะมากอยู่แล้วแกก็เข้าโดยไม่กลัวเกรงอะไรสักอย่าง ใช่ปีนเข้าปีนออกแกก็รื้อรื้อค้นทรัพย์สินด้านในนะครับแต่มันไม่ได้ อืมก็คือปีนเข้ามา
ไปพยายามจะเข้าไปในในห้องนี้แกก็เข้าไม่ได้เพราะห้องมันมีกรงเหล็กข้างในแกก็ได้เห็นน้องแกก็เขย่าแกก็พยายามเขย่าอะก็ไม่ได้ ก็คงต้องระวังระวังตัวกันเพิ่มขึ้นนะครับเนาะเพราะเดี๋ยวนี้มันมันสิ่งที่ไม่คิดว่ามันมันไม่มีมาในหมู่บ้านเนี้ยนานมากนะ

แต่คุณบียังไม่ได้แจ้งความนะฮะ
แต่เอาภาพมาโพสต์เตือนภัยเพราะเชื่อว่าน่าจะเป็นผู้ชาย
และตั้งใจแต่งตัวให้เหมือนกับผู้หญิงในการอำพลางการก่อเหตุนะครับอ่า
แล้วทีนี้ทรัพย์สินไม่ได้อะไรไปก็เลยไม่ได้แจ้งความแต่ก็อยากจะเตือนภัยให้ชาวเชียงใหม่ในพื้นที่เนี่ย
ระมัดระวังตัวโดยเฉพาะชาวสรพีเพราะดูจากพฤติกรรมการก่อเหตุแล้วถือว่า
ก็มีความชำนาญอะมีความเชี่ยวชาญอะในทางที่ผิดนะอืม
การปีนรั้วแล้วก็เข้าไปอย่างเงี้ปีนเข้าปีนออกแบบไม่กลัวใครเลยอ่า
แต่ผมว่าแจ้งความหน่อยก็ดีนะ หรือว่าไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานหน่อยนะครับใช่ค่ะ
ทุกผู้ชมครับล่าสุดนะครับผู้สื่อข่าวของเรานะฮะได้ข้อมูลว่า
จอมโจรทูพีชคนนี้นะครับเคยไปก่อเหตุที่ตำบลช้างเผือก
อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนี่เจ้าของบ้านอีกหลังหนึ่งนะฮะ
เปิดกล้องวงจรปิดให้เราดูคนร้ายเหมือนกันเลยฮะ
ใส่เสื้อผ้าชุดเดิมเลยค่ะคือจะบอกว่าเอ๊ะเป็นคนเร่ร่อน
เป็นคนสติไม่สมประกอบโรคจิตอะไรหรือเปล่าแต่บ้านนี้เนี่ย
เขาบอกว่าเข้ามาลักทรัพย์เลยนะฮะสิบสี่นาฬิกานะ
เจ้าของบ้านเนี่ยกลับมาพอดี คนร้ายก็เลยไต่หลังคาสังกษี
เพื่อจะหนีนี่เข้ามาลักทรัพย์นี่วิ่งไปไต่หลังคาขึ้นไป
เป็นหลังคาสังกษีแล้วไปตกในบ้านชาวบ้านอีกหลังหนึ่ง
หาทางออกไม่เจอเพราะว่าบ้านเขาเนี่ยล็อกทุกด้าน
คนร้ายคนนี้ก็เลยปีนบันไดซ่อมฝ้าแล้วก็ปีนหนีไปได้
นี่เห็นไหมฮะอันนี้คือหนีมาจากอีกหลังนึงแล้วนะฮะ
มาหลังนี้แล้ววิ่งหาประตูทางออกไม่เจอล็อกหมด เลยปีนบันไดตรงนี้ที่เขาเอาไว้ซ่อมฝ้าพอดี อืม
บันไดพอดี ก็เลยหนีไปได้เหตุการณ์นี้วันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดธันวาคม
หลังจากเหตุการณ์ที่ร้านวัสดุ หนึ่งวันที่ร้านวัสดุก่อสร้างที่ปีนรั้วเนี่ยสิบธันวาคม
เราได้คุยกับเจ้าของบ้านนะครับซึ่งได้เผชิญหน้ากับคนร้ายด้วย
บอกว่าตอนนั้นเนี่ยกลับมาที่บ้าน สังเกตเห็นบ้านบนชั้นสองถูกรื้อค้น
ทีแรกไม่ได้เอกใจคิดว่าเป็นแมวที่เลี้ยงเอาไว้สองตัวนี่ฮะ
เจ้าของบ้านพาคุณวิมลวันผู้สื่อข่าวของเราไปดูนะครับ
แล้วหลังจากนั้นได้ยินเสียงสังกษีหลังคาสังกษีมันลั่น
มองขึ้นไปเห็นคนร้าย นี่เหมือนกับในคลิปเลยนะฮะ
แอบอยู่ข้างกำแพงก่อนถือถุงฮิ้วอยู่สองใบ
ก็เลยตะโกนด่าไปบอกว่าให้เอาของเขาคืนมา
เอาของกูคืนมาเดี๋ยวนี้ คนร้ายเนี่ยหันมาเห็นทำหน้านิ่งเฉย ค่ะ
แล้วก็วิ่งหนีอยู่บนหลังคานั่นแหละจนไปตกลงอยู่ในบ้านของชาวบ้าน
พี่ว่าเป็นผู้หญิงนะเพราะพี่เห็นในลักษณะไม่เกินสามเมตรอะ
ยังไงก็เป็นผู้หญิงถ้าใส่วิก เราก็รู้สิเราเป็นผู้หญิงอะ
เรามีวิกอยู่นี่เรารู้ว่าการใส่วิกลักษณะผมมันจะหลอกแค่ไหน
มันต้องเป็นผู้หญิงเห็นยังไงก็เป็นผู้หญิง
หน้าอกหน้าอกมันคือแบบผู้หญิงอะ
ก็ผู้ลูกส่งรูปมาว่าในข่าวบอกว่าเป็นสาวเป็นผู้ชายใส่วิกแต่งตัวหญิง
เราบอกใช่เหรอมันไม่น่าใช่
ก็แม่เห็นมันเป็นผู้หญิงเห็นบนหลังคาบ้านเราครั้งหนึ่ง
แล้วไปเห็นที่โกดังที่มันกำลังจะหนีอีกครั้งหนึ่ง
ก็ผู้หญิงอยู่ดีระยะประชิด
แต่ว่าเขาแค่ไม่ได้แต่งหน้า
แต่เจ้าของบ้านหลังนี้ยืนยันว่าเป็นผู้หญิง
เพราะเห็นเห็นแล้วเชื่อว่าเป็นผู้หญิง
ไม่ใช่ผู้ชายแล้วแต่งตัวให้เหมือนผู้หญิง ค่ะ
แต่ว่าจะเป็นคนบ้าจิตไม่สมประกอบคนเร่ร่อน
หรือว่าเป็นหัวขโมยอำพลางแต่งตัว
หรือว่าแต่งตัวแบบนี้เพราะอะไรเนี่ยไม่รู้
แต่บ้านหลังนี้เนี่ยทรัพย์สินหายเนี่ยนะที่ถูกขโมยไปนะครับ
โทรศัพท์มือถือไอโฟนหนึ่งเครื่อง

เป็นเงินเหรียญต่างประเทศจำนวนเยอะเลย
คือที่เอาไปเนี่ยจะเป็นเหรียญจีนด้วยเหรียญดอลลาร์ด้วย
เงินหยวนนะที่เอาไปกับดอลลาร์แต่เงินที่เป็นเหรียญของพม่ากับกัมพูชาไม่เอาไป
คือเจ้าของบ้านเขาเลยบอกว่าถ้าเป็นคนเล่ร่อนสติไม่สมประกอบจริงอะ
แล้วก็หอบแล้วก็วิ่งหนีไปอย่างนั้นเลย
นี่ฮะตำรวจก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุให้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
คือชาวบ้านเขาหวาดกลัวกันไปหมดเลยตอนนี้นะครับ
คุณวิมลวันได้ภาพนิ่งจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมนะครับ
จะเห็นคนร้ายคนนี้นะฮะจอมโจรทูพีชนี่ไม่รู้ผู้ชายผู้หญิงนะ
นี่ไปเดินอยู่แถวสถานีรถไฟสรพี
ก็ดูเหมือนกับไม่ได้หวั่นกลัวอะไรเลยนะก็เดินไปเรื่อย
เดินไปเดินมาอยู่แถวหน้าปากซอย แถวสถานีรถไฟสรพี นะฮะ
แล้วก็หายไปจากกล้องวงจรปิด
ตำรวจสพช้างเผือกกำลังประสานข้อมูลกับทางสพสารพีนะฮะ
ระหว่างท้องที่ของบ้านกับทางร้านค้าวัสดุก่อสร้าง
เพราะหลังจากตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วเป็นคนเดียวกัน
เดี๋ยวจะไล่ติดตามจับกลุ่มตัวให้